เชียร์บอลไทยกับซิโก้สัปดาห์นี้นะครับ
มาพบกับนายทวารมือกาว
ที่ทำสถิติติดทีมชาติไทยทุกชุด
ผมกวินธรรมสัจจานันท์ผู้รักษาประตูทีมชาติไทย
มันมาจากช็อตไหนกวินบินได้
เรื่องที่เราไม่รู้มองไม่เห็นไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ปีสองปีนั้นเป็นแบบเจ็บเจ็บตลอดเลย
ตอนเด็กๆเนี่ยผมตื่นเช้ามาผมดูกระจกเลย

จะมาสอนทุกคนออกกำลังกายด้วยดัมเบลสองลูกนี้